จากพี่อ้ำไปดูต่อที่คนนี้กันเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าช็อตนี้ดีต่อใจจะเป็นคู่ไหนไปดูภาพกันเลยค่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาเลยนะคะ
ฟินปะล่ะค่ะ นี่แหละค่ะดีต่อใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ช็อตเด็ดที่บอกเลยว่าไม่ต้องรอไม่ต้องง้อปาปารัสซี่นะคะ
นี่แหละค่ะมีคนถ่ายคลิปเอามาไว้ลงกันให้เห็นทั่วโซเชียลกันไปเลยนะคะ

ตาบรรดาแฟนคลับหลายคนบอกว่าดีต่อใจถูกใจสุดเลยนะความฟินระดับสิบค่ะ
เขาบอกว่าสั่นสะเทือนหัวใจคนรักณเดชน์ยายามากทั้งกอดทั้งหอมจับมือให้กำลังใจ
นึกว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะแต่งงานกันแล้วหลายคนแซวนะบอกว่ามันดูเข้ากันจริงเออ